คุณผู้ชมค่ะคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ว่าที่ผู้ว่าราชการกรุงเทพหานคร
คือเนื้อหอมจริงพี่อุ๋ยโอ้โหคะแนนเสียงท่วมท้น
ถล่มทลายใช่ไหมคะคนก็อยากรู้ความเคลื่อนไหวอะค่ะ ครับ
ไปดูกันหน่อยค่ะตั้งแต่เช้ามืดวันนี้นะคะคุณชัชชาติได้โพสต์ภาพ
นี่ค่ะ แวะทักทายเพื่อนร่วมงานในอนาคตครับ ครับ อ่า
ถ่ายรูปกับพนักงานเก็บขยะของกรทมนะคะครับนี่ค่ะ
แล้วก็ไปใส่บาทวันเกิดค่ะ ใช่ค่ะ โอ้นี่วันคล้ายวันเกิด
ที่แถวแถวตลาดชุมชนตรอกพระเจนชาวเน็ตก็มาอวยพรวันเกิดนะคะ
แล้วก็พูดถึงท่านั่งรับพรของคุณชัดชาตินะคะ
ครับนี่ค่ะบอกว่าใครไม่แข็งแรงจริงนั่งแบบนี้ไม่ได้นะ
อ๋อเหรอ ห้าสิบหกปีใช่ไหม ครับ นี่ ใช่ค่ะอายุห้าสิบหกแล้วค่ะ
คุณชัดชาติและคุณหมอฉันชายสิทธิพันธ์พี่ชายฝาแฝดนะคะ ครับ
ได้ร่วมทำบุญถวายสังขทานในวันคล้ายวันเกิดอายุ ห้าสิบหก ปีนะคะ
ที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรสภากาชาติไทย
คุณหมอฉันชายท่านมีตำแหน่งเป็นคณะบดีคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์
แล้วก็มีอาจารย์ปรีชยาสิทธิพันธ์พี่สาวค่ะ

มีตำแหน่งเป็นอาจารย์ภาควิชาสถาปัตยกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ร่วมทำบุญด้วยนะคะโอ้โหพี่น้องเก่งกันทั้งนั้นเลยนะคะ
อาจารย์ชาติชาติคนคนไหนเนี่ย ซ้ายมือ
ใช่พี่อุ๋ยพูดพูดแล้วมิ้วเงยมาดูว่าตกใจเออเนอะ

ค่ะคุณชัชชาติบอกว่า
วันเกิดคือวันแก่ค่ะพี่อุ๋ย

อยากให้ทุกคนดูแลสุขภาพให้แข็งแรง

อยากเห็นคนกรุงเทพร่วมมือร่วมใจเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน

ต้องหามคุณหมอฉันชายมาปรากฏตัวใกล้ๆ
เกรงจะถูกโจมตีไปด้วย
แต่ว่าตอนนี้เลือกตั้งเสร็จแล้วก็ไปไหนมาไหนด้วยกันได้

ห้ามพี่ชายฝาแฝดมาใกล้ใช่ไหมใช่
แต่ตอนนี้ก็ไปไหนมาไหนด้วยกันแล้วนะคะ ครับ
ก็พอคนที่อยู่ในโรงพยาบาลจุฬาเห็นคุณชัชชาติก็วิ่งมาต่อแถวถ่ายรูป
บอกแล้วว่าเนื้อหอมจริง

อาจารย์ครับวันนี้มีคนถ่ายรูปอาจารย์เยอะกว่าปกติไหมครับ

ดีใจครับดีใจที่คนชื่นชมชาติครับเราก็เป็นกำลังใจให้ครับขอบคุณ

จังหวะจากคนการพูดเสียงนี่เหมือนเหมือนคุณชาติชาติเลยนะ
ก็ต้องบอกคนที่โรงพยาบาลก็ถ่ายกับคุณหมอฉันชัยไปก่อนก็ได้ก็หน้าเหมือนกันเลย
ช่วงบ่ายก็ลงพื้นที่เหมือนเดิมนะครับ
ว่าที่ผู้ว่ากรทมนะฮะไปดูการก่อสร้างอุโมงรัชดาราชพฤกษ์นะฮะ
อยู่แล้วว่าจะไปกับว่าที่สกทุกพื้นที่เลย
ไม่ว่าจะพักไหนก็ตามเพื่อดูงานกันล่วงหน้านี่
ดูเรื่องของรถติดนะฮะว่าเออทำไมตรงไหนจุดก่อสร้างแบบไหน
คืนพื้นที่ช้าทำงานช้าอะไรพวกนี้
เพราะนี่คือหนึ่งในสาเหตุหลักของการเกิดการรถติด ค่ะ
ขณะเดียวกันวันนี้เนี่ยคุณชัชชาติต้องชี้แจงเรื่องคลิปขึ้นแท็กซี่
มีคนไปเห็นบอกโอ้โหบุรุษผู้แข็งแกร่งที่สุดในปัตตภี

คือแท็กซี่คันนี้เนี่ยทีแรกนี่ทัวร์ลงเลยนะฮะ

วันนี้อาจารย์ชัชชาติต้องโพสต์เฟซบุ๊กแจงก่อน

คือความจริงเนี่ยเขามารอผู้โดยสารที่เรียกทางแกรป

อาจารย์ชัชชาติวันนั้นไปดูผลการเลือกตั้งไปลุ้นคะแนนใช่ไหมที่สเตเดียมวันปทุมวัน

คือเจอแท็กซี่ขึ้นแท็กซี่ดีกว่า
รับว่าไม่ได้ถามก่อนเองไม่ได้เปิดประตูถามว่าไปได้หรือเปล่า
เขาก็พอขึ้นไปเขาก็บอกดีอย่างสุภาพว่า
ผมรอผู้โดยสารที่เรียกทางทางแกรปครับ

ไปไม่ถึงก็เลยตัดสินใจกระโดดขึ้นแท็กซี่เพราะว่าแท็กซี่นะเขาก็รับเราขึ้นแต่เขาเป็นแท็กซี่ที่รอผู้โดยสารแกร็บ
เราเนี่ยผู้โดยสารแกร็บ เขาก็เลยว่านั้นขอให้ลงแล้วกันเพราะผู้โดยสารแกร็บรออยู่ ก็แค่นั้นเองไม่ได้ว่าปฏิเสธผู้โดยสารนะต้องขอโทษที่เราทำให้แท็กซี่แท็กซี่เดือดร้อนนะ อ้าวฝากชี้